เขาถามกันว่าอะไรเอ่ยร้อนกว่าไฟ

หนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับไม่พาดหัวตรงกันหรอกครับ
วันนี้เป็นวันหนึ่งที่หนังสือพิมพ์
หยิบข่าวนี้มาพาดหัวพร้อมกัน

ก็แปลว่าคนทำสื่อเห็นว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่

หัวข่าวมาไล่เลียงให้ดูหน่อยนี่
เศรษฐาร้องโอ้ยรับไม่ได้

บางฉบับพาดหัวว่าเศรษฐาวะขึ้นค่าไฟ

เอารับไม่ได้แล้วจะทำยังไง

กันใหม่ ตัวเลขใหม่ที่จะขึ้นเป็นเท่าไหร่ ถ้าฟังจาก โฆษกของกระทรวงพลังงาน
พีรพันธ์รัฐมนตรีพลังงานสั่งห้ามเกิน สี่บาทยี่สิบ ต่อหน่วย
ขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะครับเรื่องนี้ ราคาที่เราจ่ายค่าไฟอยู่ตอนนี้เป็นราคาที่
รัฐบาลนี้เข้ามาเคาะ ตอนเป็นรัฐบาลใหม่ๆว่า อย่าให้เกินสี่บาทก็เลยได้ตัวเลขสามบาทเก้าสิบเก้าสตังค์
แต่ว่าราคาใหม่ที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจะให้เคาะขึ้นตั้งแต่เดือนมกราไปถึงเมษาปีหน้าเนี่ย
คือหน่วยละสี่บาทหกสิบแปดสตังค์ ไอ้ราคานี้แหละที่นายกร้องโอ้ยขึ้นมาเมื่อวานเนี่ย
มีคำอธิบายจากคุณพงพลยอดเมืองเจริญ ฟังเขาหน่อย
เขาบอกว่าราคานี้เป็นแค่ตัวเลขเสนอแนะ คำนวณเบื้องต้น จากที่กกพยึดตัวเลข
ตัวแปร ตัวแปรเดียวคือการชำระหนี้ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ส่วนราคาสุดท้ายอยู่ที่ฝ่ายบริหารกระทรวงพลังงาน
ภายใต้การกำกับของคุณพีรพันธ์ ขอยืนยันว่าราคาขายไฟฟ้าจริงจะไม่ใช่ตัวเลขนี้
และประชาชนผู้ใช้ไฟจะไม่ต้อง รับภาระจนหน้ามืดอย่างแน่นอน
แล้วก็บอกว่ารัฐมนตรีพีรพันธ์กำลังหาแนวทางอยู่
จะพยายามทำตัวเลขให้ลดลงใหม่ให้มากที่สุด
ให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่กระทรวงจะจัดการได้คือ
ตั้งตัวเลขไว้ สี่บาทยี่สิบต่อหน่วย
แต่ว่าจะลดได้ราคานี้หรือไม่เนี่ย
เคาะคนตัดสินไม่ใช่รัฐบาลนะครับ
ไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะครับ
แต่เป็นเรื่องของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เอ้า ทำไมรัฐบาลสั่งไม่ได้
ทำไมรัฐบาลเคาะราคาเองไม่ได้
ขออธิบายให้ฟังอย่างนี้

ค่าไฟต่อหน่วยราคาเท่าไหร่
มันขึ้นอยู่กับผู้ผลิตไฟฟ้า
คนขายไฟจะเป็นคนกำหนด
ผู้ผลิตไฟฟ้าคนขายไฟก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ประชาชนผู้ใช้ไฟเนี่ยไม่มีสิทธิ์
โต้แย้งใดเลยนะครับ
เขาขึ้นเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้นเพราะเราไม่มีทางเลือก

รัฐมนตรีปีสองพันห้าร้อยรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์
เขาก็เลยกำหนดว่าถ้าอย่างนั้น
จะให้มีหน่วยงานสักหน่วยหนึ่ง
เป็นตัวกลาง เรื่องกำหนดราคาค่าไฟ

ก็เลยมีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ชื่อย่อว่ากกพที่ว่านี่แหละ
คณะกรรมการนี้แหละมาเป็นตัวกลางหมายความว่า
เป็นตัวกลางระหว่างผู้ขายไฟกับผู้ใช้ไฟ
ถ้าผู้ผลิตไฟผู้ขายไฟจะขึ้นราคาค่าไฟเท่าไหร่
ให้ทำตัวเลขเสนอมาที่คณะกรรมการชุดนี้
คนที่ท่านเห็นในจอนี่คือเลขาธิการของกรรมการชุดนี้
คณะกรรมการชุดนี้ก็จะรับข้อเสนอมาพิจารณา
เขาจะพิจารณาต้นทุน ที่คนผิดไฟบอกว่า
มันสูงขึ้นเท่านั้นเท่านี้
เขาจะดูตัวเลขว่ามันจริงไหม

ขึ้นเท่าไหร่ก็ขึ้นตามราคาที่เหมาะสม
แล้วฟังจากคนขายไฟอย่างเดียวไม่พอ

ต้องประทำประชามติประชาวิจารณ์ว่ารับได้ไหม
ถ้าเขาจะขึ้นราคาเท่านั้นเท่านี้
นี่ องค์กรนี้แหละครับมีบทบาทมีอำนาจหน้าที่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้เป็นองค์กรแบบอิสระ
ไม่ขึ้นต่อรัฐบาลแปลว่ารัฐบาลสั่งไม่ได้
ถ้าขึ้นต่อรัฐบาลการไฟฟ้าไปขอให้รัฐบาลสั่ง
ก็ขึ้นได้อยู่ดี นี่คือข้อเท็จจริงที่ว่า
ทำไมองค์กรที่กำหนดค่าไฟฟ้าคือกกพเนี่ย
เขาเป็นคนสำคัญในการกำหนดไม่ใช่รัฐบาล
ไม่ใช่กระทรวงพลังงาน รัฐบาลเนี่ยเกี่ยวยังไง
รัฐบาลก็เกี่ยวข้องในฐานะที่ว่า อ๋อรัฐบาลมีคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติอยู่
กปช นายกเนี่ยมาเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ แต่คณะกรรมการชุดนี้ไม่ใช่เป็นคนกำหนดค่าไฟ
แต่ จะวางกรอบวางนโยบายอาจจะพอทักท้วงได้ คือกำหนดนโยบายพลังงานในภาพรวม
แต่ไม่ใช่คณะกรรมการที่กำหนดค่าไฟนี่มันเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นนายกจึงพูดได้เมื่อวานว่านี่จะเข้าไปคุยรายละเอียดทั้งหมด
ในฐานะประธานกปช พูดคุยด้วยพูดคุยได้เขาไม่ว่า
แต่กำหนดราคาไม่ได้นะ ส่วนจะขึ้นจากสามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่
นี่แหละต้องลุ้นจาก คณะกรรมการกำหนดกิจการพลังงาน
เขาจะทบทวนและกำหนด แต่นายกบอกว่า
ยังไงมันก็ไม่ใช่สี่บาทหกสิบแปด รัฐมนตรีพลังงาน
พีรพันธ์บอกว่าความเป็นไปได้ น่าจะอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ อย่างที่ว่า
ฉะนั้นสรุปว่า เรื่องค่าไฟราคาใหม่งวดเดือนมกรา
ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเนี่ย ต้องรอเคาะกันอีกที
นอกจากประชาชนผู้ใช้ไฟบ้าน เขาจะเดือดร้อนแล้วเนี่ย

อุตสาหกรรมโอ้พวกนี้ก็ใช้ไฟเยอะ
เขาก็ร้องโอ๊ย เขาร้องดังกว่านายกอีกครับ
คนผลิตเขาผลิตมาม่า ใครก็รู้จักมาม่า
คุณพันธ์บอกว่าอยากให้ภาครัฐบาล ชะลอการปรับขึ้นค่าไฟออกไปก่อน
เนื่องจากเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชน
ขณะที่คนยังมีรายได้เท่าเดิมประกอบกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ
ที่จะเพิ่มรายได้ให้ประชาชนในหลายนโยบาย
ยังไม่ชัดเจนสักอย่างหนึ่ง
ยกตัวอย่างเงินดิจิตอลหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาท

นี่ ภาคอุตสาหกรรมเขาก็ร้อง เพราะเขาว่าเขาเดือดร้อน
ฉะนั้นทั้งหมดวันนี้เนี่ย ถึงบอกว่า
ค่าไฟเนี่ยมันร้อนกว่าไฟ
เพราะทุกบ้านกระทบหมด
รัฐบาลจะทำยังไง
จะคุยกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพยังไง

ถ้ารัฐบาลบริหารจัดการไม่ได้ มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่จะทำให้รัฐบาลพลอยร้อนไปด้วย
อย่าไปล้อเล่นนะครับเรื่องค่าไฟเนี่ยเรื่องใหญ่
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ